สนับสนุนโดยคุณแม่มั่นใจโคโดโม เฮดทูโทวอช
แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับ
ที่ครอบครัวของป้านันจากจังหวัดอ่างทองนะครับ
จะมาฟังคำตอบฟังเฉลยไปพร้อมกัน

ตอบคำถามถูกทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกสี่ข้อรับหนึ่งล้านบาท

อยากให้ครอบครัวนี้รอดจากวิกฤต

ถ้าพร้อมแล้วผมเลือกเฉลยเรื่องแรก
จากเรื่องความรู้ทั่วไปชั้นประถมครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพนี้มีสัตว์อยู่กี่ตัวนะครับ

ตัวซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก
ถ้าถูกข้อนี้หนูได้ห้าพันบาทนะลูก

วุค

มีช้างมียีลาฟมีกวางมีนกและมีปลาลูก

เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ช่วยเหลือครอบครัวไว้ได้หนึ่งข้อนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
นี่หนูช่วยครอบครัวไว้ได้เท่ากับหนูได้ทำบุญแล้วนะ
สู้นะลูกสู้เนอะกับโรคที่เราเป็นต้องสู้เนอะ อ่า ครับ

เรามาฟังเฉลยจากเรื่องต่อไปครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อที่สองจากเรื่องช่างไม้ครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือลายไม้สักขี้ควาย

คุณลุงตั้มนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่๓
ภาพที่สามซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูกถูกถูกถูก

ผิดนะครับ ลาย

ลุงตั้มภาพที่สองนี่ก็คือ

ไม้จำปีครับ ไม้สักขี้ควายนี่นะฮะลักษณะของไม้ก็คือแตกเป็นร่องไม่สม่ำเสมอ
ขาดเป็นตอนตอนเนื้อไม้มีสีค่อนข้างดำมีความแข็งกว่าสักทองนะครับ
ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งใจเสียนะครอบครัวของเราเพิ่งผิดแค่ข้อเดียวนะครับ
ถึงจะหมดโอกาสลุ้นเงินล้านแต่เงินแสนและเงินหมื่นยังอยู่
ลุ้นกันต่อนะครับว่าจะสามารถได้เงินหมื่นก่อนไหมในตอนนี้นะครับ
กับคำถามเรื่องนี้ครับผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง ชนิดของผ้าครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ผ้าพื้นไหนคือผ้าต่วน ข้อสามอะ
อำนวยเลือกตอบตัวเลือกที่สามผืนที่สามซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกก็เงินหมื่นนะครับแล้วเหลืออีกข้อหนึ่งก็คือเงินแสนนะครับ
ถูกหรือไม่ถูกป้าถูกไหม ลุง

ถูกป้า ป้าทำได้แล้วป้าทำได้ดั่งใจนะครับ
จริงแล้วเนี่ยนะครับตัวเลือกที่ถูกต้องนั่นก็คือผืนที่สามนะครับ
ผืนที่สามนี่คือผ้าต่วนนะครับ
ผืนที่หนึ่งป้าพอจะรู้ไหมผืนที่หนึ่งคือผ้าอะไร

ผืนที่สองนั่นคือผ้าชีฟอง
ตัวเลือกที่สี่นี่ก็คือผ้าออร์แกนซ่า
ถูกแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้ไปแล้ว
อีกข้อเดียวเท่านั้นเรามาลุ้นกันว่า
ครอบครัวของป้าอนันต์จะได้เงินแสนกลับไปบ้านหรือไม่นะครับ

เรื่องวัดในจังหวัดอ่างทอง
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพจิตกรรมในพระอุโบสถ
วัดท่าสุธาวาสสมเด็จพระเทพทรงเขียนภาพต้นไม้ชนิดใด

ซึ่งป้าอนันต์เลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งต้นโพซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูก

ภายในพระอุโบสถวัดท่าสุธาวาสนี้นะครับ

สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โปรดกระหม่อม
พระราชทานให้เขียนเรื่องพระมหาชนกอันเป็นเรื่องที่พระองค์ทรงมีความผูกพันเป็นพิเศษ
และท่านเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเขียนภาพต้นมะม่วงในเรื่องพระมหาชนก
เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พศ สองพัน
เป็นที่ปลื้มปิติแก่เหล่าประสงค์นิกรบ้านบางเสด็จและชาวอ่างทองครับ
เอาละครับครอบครัวของป้าอนันต์จากจังหวัดอ่างทองนะครับ
ก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสามารถตอบคำถามได้ถูกสองข้อนะครับ
รับเงินทุนไปต่อชีวิตในวันนี้หนึ่งหมื่นบาท
นางรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาในรายการในวันนี้ รู้สึกดีดีมีโอกาสดีดี
จะได้เพียงหมื่นนึงก็ยังเป็นแบบ ต่อชีวิตที่จะพาคนป่วยไปหาหมอได้อีก
หลายครั้ง นะครับ อย่างน้อยก็ยังมีค่าอาหารการกินเนอะ
ใช่ค่ะแต่ทางรายการนะครับก็มีค่าเดินทางและมีค่าอาหารให้ต่างหากนะครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับเงินรางวัลตรงนี้นะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับ
ออนุญาตทางรายการนะครับขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีก็แล้วกัน
สำหรับใครที่พร้อมและพอที่จะมีกำลังทรัพย์ที่จะช่วยเหลือครอบครัวของป้านันจากจังหวัดอ่างทองได้นะครับ
บ้านก็กำลังจะถูกยึดถ้าใครที่พร้อมพอที่จะมีกำลังทรัพย์นะครับ
ไม่ต้องมากช่วยกันคนละนิดละหน่อยฝากไว้ด้วยนะครับ
สำหรับครอบครัวของป้านันในจังหวัดอ่างทองครับขอให้ครอบครัวของป้านันนะครับ
เจอกับแสงสว่างและทางออกที่ดีนะครับ จ้ะขอบคุณมาก
คุณพระคุ้มครองทุกท่านนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
เพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิตพบกับผมและคำถามสี่ข้อ
ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต

ความรู้สึกของป้าเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้มีค่ามากๆเลยค่ะป้าดีใจมาก
เพราะปกติแล้วป้าต้องล้างจานถึงสี่วันกว่าจะได้ หนึ่งพัน บาท

ซึ่งเขาให้โอกาสดีๆกับป้า ป้าก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
ได้หนึ่งหมื่นบาทก็จะได้เก็บไว้พาแฟนและแม่และหลานไปหาหมอก็ยังต่อชีวิตป้าไปได้อีกหลายวันค่ะ